ต่อข่าวนี้ดีกว่านะคะเป็นประเด็นร้อนมากเลยนะคะสนั่นวงการทีเดียว
หลังจากที่ถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวางนะคะ
มีสัมพันธ์กับสามีจนพี่นางกับสามีต้องเลิกลากันนะคะ
คลินิกเสริมความงามที่เปิดให้ลูกบุญธรรมคนนี้มูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทเลยนะ
ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วซะดื้อซะงั้นเลยค่ะ
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดป่าสว่างธรรม
หรือว่าชาวบ้านเขาชอบเรียกว่าวัดสิริพรที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ภายในบริเวณวัดมีชาวบ้านมาร่วมทำบุญพระป่าสามัคคีกันอย่างล้นหลามเลยนะ
ตอนแรกพี่นางก็มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าเรื่องนี้เป็นมานานแล้วเป็นปีแล้วด้วย
แต่ให้รอผู้สื่อข่าวที่กำลังเดินทางมา
เพื่อจะให้สัมภาษณ์ครั้งเดียวพร้อมกันไปเลย
แล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยครั้งเดียวมันจบกันไปเลยนะ
ผู้สื่อข่าวก็รอแล้วรอเล่ารอจะสัมภาษณ์ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องลูกเลี้ยงตีท้ายครัว
แต่สุดท้ายค่ะพี่นางได้ออกมาของงดตอบไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ
เนื่องจากต้นสังกัดเนี่ยสั่งห้ามไม่ให้สัมภาษณ์แล้ว
ก็ได้ออกมาขอโทษนะคะแล้วก็พูดสั้นเพียงว่า

มันเป็นยังไง เพราะฝั่งอีกฝั่งนึงที่ถูกพาดพิงอะก็ตอบแรงโพสต์แรงใน เฟซบุ๊ก เหมือนกันนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้แล้วก็รอคำตอบจากพี่นางอีกทีหนึ่งนะคะ